แล้วกลวิธีมาแบบแปลกนะคะ
อย่างที่มุกดาหารเนี่ยเจ้าของร้านขายของชำเตือนภัย

เป็นเหมือนกับเซลล์แล้วมาขายลูกอม
แต่ลูกอมเนี่ยแพงเกินจริงมากนะคะ

ตอนนี้เลยอยากวอนขอตำรวจตามจับให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าภาพวงจรปิดเนี่ยค่ะเห็นชัดเจนอยู่นะคะ

วงจรปิดในร้านขายของชำในพื้นที่บ้าน
เหล่าป่าเป้ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร

อ้างว่าตัวเองเป็นเซลล์ของบริษัทชื่อดัง
เสนอขายลูกอมแล้วก็ขนมขบเคี้ยวให้กับเจ้าของร้านค่ะ
จากนั้นหลอกให้จ่ายเงินซื้อสินค้าเป็นลูกอมสิบสี่กระปุก
กระปุกลูกอมนะ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท
นางสาวสุดารัตน์สุวรรณพันธ์เจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์เกิด
ประมาณเที่ยงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะเนี่ยค่ะลูกอมที่เธอชี้เนี่ยนะคะหลังจากจ่ายเงินให้คนร้ายไปแล้วเธอก็เพิ่งเอะใจเพราะคนร้ายอ้างว่าจะนำชั้นวางสินค้ามาให้ด้วย
แต่สุดท้ายหายหน้าไปเลยค่ะ

แล้วเธอบอกว่าพอลองสอบถามไปทางบริษัท
ก็เลยทราบว่าไม่มีไม่มีพนักงาน
ไม่มีส่งเซลล์มาขายสินค้านอกสถานที่
เธอเลยแน่ใจว่าถูกต้มตุ๋นเข้าให้แล้ว

มีผู้ชายวัยกลางคนนะคะสองคน
แต่แต่น่าจะไม่มีกันแค่สองคนแล้วแหละ

ก็คือมากันสองคนมาเสนอขายลูกอมเป็นอมยิ้มมีช็อกโกแลต
แล้วก็เสนอขายประมาณว่าขายหมดกระปุกได้กำไรดี

แล้วทีนี้เขาก็พูดโน้มน้าวเราประมาณว่าได้กำไรเยอะนะ

ปริมาณสินค้าในกระปุกก็จะมี เจ็ดร้อยยี่สิบ เม็ดแถมอีก ยี่สิบ เม็ด
เราก็เอามาขายสองเม็ดบาทแต่เราก็ไม่ได้เอกใจอะไรค่ะ
ก็คือโดนไปสิบสี่กระปุกเป็นเงิน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ

มานับสินค้ามาดูราคาตลาดที่เขาขายกัน
สรุปก็คือสินค้าแล้วก็
จำนวนสินค้าแล้วก็ราคามันอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันห้า

บาท โอ้โห จาก หนึ่งพันห้าร้อย กลายมาเป็น ห้าพัน กว่า
คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าแล้วไปเชื่อเขาได้ยังไง
ไม่เคยเจอกับตัวไม่รู้ครับคนพวกนี้นะกล่อมลิงลิงหลับฮะ
เออคือบางทีพูดโน้มน้าวพูดชักแม่น้ำทั้งห้า
จนเราเริ่มงงอะเริ่มลืมเริ่มเอ๊ะ

เออน่าเชื่อถือนะดูแต่งตัวแต่งตัว
เจ้าของร้านบอกว่าเขาเข้าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองมุกดาหารค่ะ
ชาวเน็ตช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยแชร์เรื่องนี้
เพื่อจะเป็นเบาะแสในการจับตัวคนร้ายได้นะคะ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีเจ้าของร้านคนอื่นที่ต้องมาเจอแบบนี้
เหตุการณ์แบบนี้จากพันห้าต้องเสียไปห้าพันกว่า